คุณผู้ชมคะมาต่อกันที่คู่หวานในวงการบันเทิงนะคะ
สำหรับพี่อาร์มพิพัฒน์และน้ำฝนพัชริน
ตอนนี้นับถอยหลังมีข่าวดีกันได้แล้วนะคุณค่ะ
บอกเลยว่านาทีนี้ต้องอิจฉาว่าที่เจ้าสาวคนนี้
น้ำฝนพัชรินที่เตรียมเข้าพิธีวิวากับคุณอาร์มพิพัฒน์หลังบ่มเพาะความรักกัน
แล้วล่าสุดค่ะควงกันไปลองชุดวิวากับดีไซเนอร์ดังคุณปลาสุจิ
ส่วนราคาแบบเป๊ะเนี่ยเขาบอกว่าไม่บอกนะขออุบเอาไว้ก่อน
หล่อสวยสมกันสุดวันจริงเนี่ยต้องมีตะลึงแล้วนะคะคุณผู้ชม
นี่แค่มาลองฟิตติ้งลองชุดยังสวยขนาดนี้เลย
แต่งองค์ทรงเครื่องแบบจัดเต็มนะเดี๋ยววันจริงก็รอดูเอาเองแล้วกันว่าเจ้าสวยเจ้าสาวของเราจะสวยขนาดไหน
แล้วพี่ฝนเนี่ยเป็นคนใส่ชุดไทยสวยมาก สวยมากใส่ขึ้น
เดี๋ยวรอดูนะคะว่าเจ้าสาวจะสวยขนาดไหนแต่ว่า